คนข้ามเพศในอังกฤษจะยังต้องเผชิญกับอคติ
แล้วก็การเลือกปฏิบัติจากคนบางส่วนของสังคม
แต่ก็นับว่าปัจจุบันสังคมอังกฤษ

โดยเฉพาะการยอมรับเด็กแล้วก็วัยรุ่น
ที่เป็นคนข้ามเพศก็ดูจะเพิ่มขึ้น

ไม่พึงพอใจกับเพศของตัวเอง
มาตั้งแต่อายุเพียงไม่กี่ขวบ
โดยที่อังกฤษมีคลินิกสำหรับวัยรุ่นข้ามเพศโดยเฉพาะ
ที่ทำให้การทำให้พวกเขานะครับจะได้รับการดูแลจากแพทย์
แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญในช่วงของกระบวนการข้ามเพศครับ
คนข้ามเพศที่เชื่อว่าอายุน้อยที่สุดในอังกฤษ
เคอรี่บอกว่าเธอพบแดนนี่ ซึ่งขณะนั้นยังเป็นแดเนียล

และกำลังจะใช้กันไกลตัดอวัยวะเพศชายของตัวเอง
โดยบอกว่าเขาต้องการเป็นเด็กผู้หญิง
คือมีความต้องการเป็นเพศตรงข้ามกับเพศกำเนิด
บอกว่าจะดีกับตัวเด็กเองหากให้เขาใช้ชีวิตแบบเด็กผู้หญิง
ซึ่งแพทย์สามารถให้ฮอร์โมนบำบัด เพื่อชะลอการแตกเนื้อหนุ่มและให้มีลักษณะภายนอกไปทางผู้หญิง
เคอรี่บอกว่ากำลังเก็บเงินเป็นค่าใช้จ่าย หากแดนนี่ต้องการผ่าตัดแปลงเพศเมื่ออายุครบ สิบแปด ปีตามที่กฎหมายรับรอง
ปัจจุบันวัยรุ่นอังกฤษที่เป็นคนข้ามเพศต้องการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ในกระบวนการข้ามเพศมากขึ้น
โดยพวกเขารู้สึกเป็นทุกข์กับเพศสรีระที่มีมาแต่กำเนิด ซึ่งตรงข้ามกับความรู้สึกภายในของตัวเอง
หลายคนเข้ารับยาควบคุมฮอร์โมน ให้ฮอร์โมนที่มาตามเพศกำเนิดทำงานช้าลง
นี่คืออเล็กซ์วัย สิบห้า ปี อเล็กซ์เกิดมาโดยมีเพศสรีระชาย แต่เธอต้องการเปลี่ยนเป็นผู้หญิง
อเล็กซ์เข้ารับการควบคุมฮอร์โมนมานานกว่าหนึ่งปีแล้ว และหวังว่าจะได้เปลี่ยนเป็นผู้หญิงโดยสมบูรณ์ในอนาคต
นี่คือโนวัคซึ่งเกิดมาพร้อมเพศสรีระหญิง แต่รู้ตัวตั้งแต่อายุ เก้า ปีว่าตัวเองไม่ต้องการเป็นผู้หญิง
ซึ่งโนวัคเองก็รับยาควบคุมฮอร์โมนเช่นกัน
ครั้งนี้ที่เจ้าเจ้าตายแล้วฉันคิดว่านี่คือโอกาสของฉันฉันก็ได้ทำได้
และฉันเป็นสิ่งที่สุขมากจากนี้
เป็นคลินิกสำหรับวัยรุ่นที่เป็นคนข้ามเพศเพียงแห่งเดียวในประเทศ
โดยจะให้บริการทั้งคำปรึกษาสำหรับวัยรุ่นที่เป็นคนข้ามเพศ
และครอบครัวโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ไปจนถึงการรักษาด้วยฮอร์โมน
คลินิกเผยว่าปีที่แล้วมีวัยรุ่นเข้ารับบริการในศูนย์บริการพัฒนาอัตลักษณ์ทางเพศ
เป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นจากเมื่อ ห้า ปีก่อนถึง ห้า เท่าตัว
ทั้งนี้มีการตั้งคำถามถึงความปลอดภัยและผลข้างเคียงในระยะยาว
จากการให้ยาควบคุมฮอร์โมนในเด็ก
การขาดโอกาสในการเข้าถึงบริการทางการแพทย์
จะเป็นอันตรายต่อวัยรุ่นคนข้ามเพศมากกว่า There are a number of studies around the world which uh, report a greatly increased prevalence of self-harm and suicide amongst uh, trans people who are unable to access.
ขณะที่วัยรุ่นอย่างอเล็กซ์และโนวัคบอกว่าการเข้าถึงบริการทางการแพทย์
สำหรับคนข้ามเพศทำให้มีความหวังว่าในวันหนึ่ง
จะทำให้พวกเขาสามารถมีความสุขในการใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่
ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน